ไปดูกล้วยประหลาดกันบ้างนะฮะ
ไปที่สวนกล้วยแห่งหนึ่งที่จังหวัดตราดนะครับ
ปรากฏว่ามีกล้วยต้นหนึ่งเขาล้มต้นตายแล้วนะครับ
แต่ปรากฏว่าตรงกลางต้นมีเขาเรียกว่ามีปลีโผล่ออกมา

และที่สำคัญคือต้นเขาบอกว่าล้มใกล้ตายแล้วนะครับ
โดยเจ้าของสวนกล้วยในพื้นที่หมู่สี่บ้านทางควาย
ตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
ก็คือคุณพี่ชมพูรุ่งแสงเนี่ยนะครับ

กลางลำต้นมีเครือแล้วก็ปลีกล้วยโผล่ขึ้นมา
มีฐานคล้ายดอกบัวรองรับปลีกล้วยอยู่ด้วยนะ
มีผลกล้วยขนาดเล็กอยู่ด้านในสุด จำนวนมากด้วย นะครับ อืม ค่ะ
เจ้าของต้นกล้วยบอกว่ากล้วยต้นนี้เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นบ้าน
ซึ่งต้นกล้วยต้นนี้ล้มเอ็นลงมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วล่ะ
แต่เมื่อวานนี้ได้เข้าไปในสวนเพื่อจะไปตัดต้นนี้ทิ้ง

แต่กลับพบว่ามีหัวปลีกล้วยโผล่แทงออกมาจากกลางลำต้น

ตรงข้ามกับลำต้นที่เริ่มจะเอ็นล้มตาย
เมื่อข่าวแพร่กระจายออกไปก็แน่นอนแล้วครับ
แน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้เห็นก้านทูบ

ทูปปักอยู่ก้านทูปปักอยู่นะครับ
ก็แน่นอนแหละครับเพื่อนบ้านมาขอดูแล้วก็ขอเลขเด็ดกันมากมาย
บางคนก็นับจำนวนผลจำนวนใบของปลี

แล้วก็นำสายสินพันรอบยอดปลีจุดทูบบูชา
หลายคนถามบ้านเลขที่อายุของคุณพี่ชมพูนะครับ
อายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
แล้วก็จะตีเป็นตัวเลขนะฮะ
ซึ่งเจ้าของสวนก็ไม่ได้ห่วงห้ามบอกหมดเลย

เพราะเป็นเรื่องของโชคลาภและวาสนาของแต่ละคนครับ